เอาล่ะใครที่เป็นสายผัดไทยไม่ควรพลาด
ไปที่จังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวผมจะพาไปทานร้านนี้
เป็นร้านที่ขายมาอย่างนมนานแล้ว
ใช้ประสบการณ์ในการทำมากว่า หกสิบ ปี
ผัดไทยของป้าเหลียวนี่แหละ

ลีลาการผัดของป้าเหลียวศรีบุญรอดวัยเจ็ดสิบเก้าปี

แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ขั้นตอนการทำผัดไทยแบบโบราณเอาไว้
ทำให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แล้วก็ผู้คนต่างจังหวัดที่แวะเวียนผ่านไปนครสวรร
ก็ต้องไปอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว

ไม่มีอะไรมากไม่มีสูตรตายตัว
อยู่ที่ประสบการณ์ใส่ อยู่ที่ชั่วโมงบิน ถูกต้อง
ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงลงไปนี่กะเอาด้วยสายตา ใช่แล้วเป็นไงล่ะสุดยอดดูหน้าดูตาซะก่อน ผัดมาหกสิบปี
โอ้โหแล้วก็การทำของป้าชำนาญสุด
แล้วก็เขาบอกนะครับว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เรื่องของวัตถุดิบตามสูตรโบราณ
แล้วก็มีความสดใหม่อีกด้วยนะครับ
ที่สำคัญทางร้านจะใช้ไข่เป็ดสดตอกมันลงไป
อืมไข่เป็ดด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะครับร้านอื่นอาจจะใช้ไข่ไก่

ถูกต้องแล้วก็โรยหน้าด้วยกุ้งกรอบ
กุ้งกรอบนะเอามาทอดให้กรอบก่อนนะ
คือเป็นกุ้งแล้วก็ไปทอดก่อนให้กรอบ

น้ำตาลพริกมะนาวถั่วลิสงคั่ว
ถั่วงอกดิบอันนี้ขาดไม่ได้สำหรับผัดไทย

เพิ่มขึ้นคนน้อยก็หน่อยเดียวแค่ยี่ห้าอิ่มนะบอกงั้นนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วอยากไปลองทานกันดูแล้วใช่ไหม

โอ้โหร้านนี้นะครับบอกหน่อยละกัน
อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ราคาไม่แพงธรรมดายี่สิบบาท
พิเศษใส่ไข่๒๕บาทเท่านั้น
งั้นเอาพิเศษสามสิบขายไหมคะ

ช่วงนี้กินน้อยแต่กินหลายอย่าง
กินทีละอย่างทีละอย่างสองอย่างสุดท้ายเป็นสิบอย่าง